คู่รักคู่นี้ก็ดีกว่าเบลล่าแล้วก็พี่เวียค่ะล่าสุดค่ะ
เบลล่าไปญี่ปุ่นไปทำงานไปเที่ยวด้วย
แล้วก็มีภาพภาพหนึ่งนั่งในออนเซ็นหันหลัง
คนก็เลยไปแบบว่าเฮ้ยพี่เวียจะห่วงหรือเปล่า
มันต้องแบบพูดตรงก็ต้องเปลือยลงไปนะคุณผู้ชม
รวมไปถึงเขาบอกว่าปลายปีนี้เบลล่ากับพี่เวีย
จะมีทริปไปเสริมรักเสริมแบบ
ให้มันปั๊วปังรักแน่นมากกว่าเดิมอีกนะคะ
ไปดูเบลล่าจากงานเมื่อวานเท่าแก่น้อย
ใส่สีแดงมาเลยไปดูเลยค่ะ
ไปทำงานด้วยค่ะแล้วก็อยู่เที่ยวต่อด้วยนิดนึงไม่เห็นจะเห็นอะไรเลย

ไม่มีอะไรให้ดูหรอก

ว่าค่ะไม่ได้พูดถึงด้วยก็จะพยายามดูไม่ให้ไม่ให้มันแบบ
เรื่องแบบความโป๊ะ
อะไรอย่างงี้คือซีเรียสมาก บางทีก็
ปรึกษาคุณแม่บ้างค่ะว่าเอออันนี้มันจะแบบมากเกินไปหรือเปล่าก็กลัวคุณแม่จะไม่สบายใจ ก็ชวนชวนอยู่ค่ะกำลังดูดูอยู่ว่าเวลาจะว่างตรงกันไหม ก็น่า
จะเกิดขึ้นนะคะ
ถ้าอเมริกานี่น่าจะยาก
ค่ะอาจจะหาวันที่ว่างติดติดกันไป
สวยจริงตอนนี้นะคะเบลล่ากำลังดัง

นะคะสวยมากจริงตอนนี้ก็เรียกว่าปัง
คือยอดวิวสูงมากเพราะว่าเอ็มวีนี้ดูหนึ่งรอบยังไม่เก็ต
พระเอกอยู่ไหนนะโอ้มันซ่อนจริงนะคะ